คุณผู้ชมครับมีคดีข่มขืนเด็กหญิงเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
คือตามหลักสถิติของคดีเนี่ยคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ว่าคนที่ก่อเหตุมักเป็นคนใกล้ตัวของเด็ก
เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนคราวนี้ที่จังหวัดลำปางนะครับมี
พ่อของเด็กหญิงวัยหกขวบคนหนึ่ง
ไปแจ้งความกับตำรวจสพห้างฉัดนะฮะบอกว่าลูกสาวถูกนายพิชัยนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่ อยู่ใกล้ใกล้บ้านกันมีศักดิ์เป็นลุงของเด็กหญิงคนนี้เนี่ย
คมขืนนะครับ แล้ววันนี้นะครับตำรวจก็ไปควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบแปดปีนะฮะห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดปีนะครับ
ไปก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยหกขวบนะครับ
ที่บ้านพักหลังนี้นะครับในพื้นที่ อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับ
พ่อของเด็กบอกว่าตัวเองและภรรยาเนี่ย ปกติก็ไปทำงานนะฮะ
เวลาไม่อยู่บ้าน ลูกสาวก็จะอยู่กับยาย เพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมช่วงนี้นะครับ
กับแม่ต้องไปทำงาน ในช่วงเย็นทุกวันยายจะไปตลาดไปซื้อกับข้าว
ซึ่งช่วงเย็นนี่แหละที่ยายไปซื้อกับข้าวยายจะพาลูกสาวไปฝากไว้กับ
ผู้ที่มีศักดิ์เป็นลุงนะที่อายุห้าสิบเจ็ดปีที่อยู่บ้านใกล้กันนะครับ
ก็ไปฝากแบบนี้เป็นประจำทีนี้พอยายกลับมาจากตลาด มารับหลานกลับบ้าน
ลูกสาวมักจะบ่นเสมอว่าเจ็บที่อวัยวะเพศ จนครั้งล่าสุด พ่อก็ลองเปิดออกดู
ปรากฏว่าพบรอยบวมช้ำแดง ทีแรกก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร
คิดว่าอาจจะซุกซนหรือว่าไปวิ่งชนอะไรอืมอ่าแล้วพ่อบอกว่าล่าสุดเนี่ย
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนคือเมื่อวานนี้ยายก็เอาหลานไปฝากกับผู้ชายคนนี้อีกนะครับ
แล้วก็มารับเหมือนเดิมทีนี้พอรับกลับมาถึงบ้าน
หลานก็บ่นว่าเจ็บอวัยวะเพศอีก เปิดออกดูพบรอยแดงช้ำ ค่ะ
แต่ทีนี้มีเลือดซึมออกมาด้วย ก็เลยถามหลาน
หลานบอกว่าถูกลุงจับแก้ผ้า แล้วก็กระทำชำเลา
และทำมาแล้วหลายครั้ง หลังจากนั้น พอยายพอพ่อพอแม่รู้ข่าว
ก็รีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลลำปางให้แพทย์ตรวจสอบ
ระบุว่าพบรอยแดงถลอกบริเวณปากช่องคลอด
และเยื่อพรมจารีบวมแดง ก็เลยไปแจ้งตำรวจนะฮะ
โอ้โหสุดยอดมากนี่คนใกล้บ้านเลยนะ ค่ะ
ยายฝากหลานทุกวันเพราะว่ายายต้องไปตลาด
ฝากหลานหกขวบไว้กับคนรุ่นราวคาวลุงและอายุห้าสิบเจ็ดที่มีศักดิ์เป็นลุง
ใครจะไปคิดว่าจะถูกข่มขืนทุกวันอย่างนี้
แล้วก็เป็นญาติห่างกันด้วยนะ ไม่ใช่แค่ข้างบ้านเฉยดูสิ ใช่ ครับ
ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับมาที่บ้านพัก
นายคนนี้ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะค่ะก็รับสารภาพนะ
แต่บอกว่าเด็กอะยินยอม โอ้โห ผู้ต้องหาบอกว่าก็ ก็เป็นคนใกล้บ้านกันนะ
ก็เป็นมีศักดิ์กันก็รู้จักกันอยู่นานแล้วแหละ
สารภาพว่ามีอะไรกับเด็กจริงมีมาแล้วห้าหกครั้ง
โดยบอกว่าเด็กสมยอมเองเด็กถอดกางเกงเองทุกครั้ง
แล้วก็ลงมือก่อเหตุในห้องนอนในบ้านของตัวเอง
ก็ยอมรับความผิดพร้อมไปชดใช้กรรมในคุกที่ทำไป
เพราะว่าเลิกกับเมียมาสิบปีเกิดความเหงา
เห็นเด็กหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดู
ก็เลยมีอะไรกับเด็ก
จะได้กระทืบนี่เราย้ำย้ำหาผม ครับครับยอมรับ ยอมรับกันเนาะ แล้วเขาตอนไอ้นั่น แต่มันบ่จะเข้า
จะเข้าแต่มือนี่มันได้ แดงเออเอามือ ไปเข้าอย่างปะโถ อ๋อไอเอามือ ไปใจอวัยวะเพศเหรอ นะแล้วไอ้เมาก็กินเหล้ากินเหล้าก็ โอ้ย่างว่าไปซิกกับเวแล้วครับ ไอ้
โอ้โหฟังคำตอบแล้วแบบ มันสลดใจมากเลยอะ
คือก็ตอบเหมือนกับว่าแบบเป็นความความผิดของเด็กซะด้วยอะไรอย่างนั้น
ใช่ไหมเด็ก เด็กแค่หกขวบนะคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ ใช่ไหม
เด็กจะมาสมยอมจะมาอะไรคือพูดไปเรื่อยอะ
จะรู้เรื่องหรือเปล่าว่าตัวเองถูกทำอะไร
จากผู้ใหญ่จะบอกว่าอาจจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้
ซึ่งเด็กก็ไม่รู้หรอกว่ากำลังจะถูกทำอะไรหรือถูกทำอะไรไปแล้ว
ก็ ตำรวจนะครับคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ดำเนินคดีนะครับ
เพียงแต่ว่าจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
มาสอบปากคำเด็กกับญาติตามขั้นตอนของกฎหมายก่อน
แจ้งข้อหาเนี่ยเดี๋ยวแจ้งแน่นะครับ
ส่วนเด็กหญิงผู้เสียหายทางญาติก็ให้แพทย์ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว
มีผลการตรวจพิสูจน์มีใบรับรองแพทย์เรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวกับร่องรอยของการถูกข่มขืนกระทำชำราว